ที่ชัยนาธเนี่ยยังมีบรรยากาศของการซื้อขายสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ
คือมันมีเลขมาหลายแหล่งนะ
เลขนายกลุงตู่เลขแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
คนก็ตีความวิเคราะห์กันซื้อกันหลากหลายไปดูบรรยากาศกันหน่อย

อยากรวยต้องซื้อร้านนี้อยากรวยต้องซื้อร้านนี้
มันก็มีโอกาสกันทุกคนแหละอยู่ที่ดวงแล้วจะโชคดีนะ
เรียกว่าบรรยากาศก็มีคนเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่กันไม่ขาดสายแหละ
มากันเรื่อยก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้
เลขเด็ดที่นักเสี่ยงโชคต่างมากว้านซื้อครอบครองจนเกลี้ยงแผงนี้นะคะ
คือเลขทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรี
ที่ไปปฏิบัติภารกิจในการเดินทางไปชมงานมหานครผลไม้ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ที่จันทบุรี

นี่ไงหนึ่งสี่ตัวคนก็เลยแบบเออเลขนี้ไหม
ก็ลุ้นดูนะคะว่าจะถูกหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย
คือเราก็ไปตีความกันเอาเองนั่นแหละว่าแบบเออรถนายกเขาเคยให้เลข
ให้รางวัลมาหลายคนแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเลขนะ
ที่อยู่ในใจคนกว้านซื้อกันไม่แค่นั้นสิ
คือวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาใช่ไหมคะเรานำเสนอกัน
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่ง แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เลขนี้ก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะคะที่คนให้ความสนใจไปซื้อกันมาก
อาจจะ ยี่สิบห้า ปีไหมหรืออาจจะเป็นปีเกิด
อาจจะเป็นอะไรคนก็ตีความกันได้นะคะ
ก็ซื้อกันหมดเกลี้ยงแผงเลย ทำไมอะ นี่ไม่ได้สนใจเฉพาะคนแถวนั้น คน
ข้างผมก็สนใจนั่งจดอยู่เนี่ยเห็นไหม
คุณเห็นอะไรดีคะคุณ ดิฉันสนใจข้อความไลน์ด้วย
โทษทีผมไม่รู้เห็นคุณจดนิดว่าจดตัวลง
เห็นเรื่องลอตเตอรี่หน่อยไม่ได้เลยนึกว่าดิฉันจะจดไปซื้อตาม
ว่าไปก็จดจริง
เป็นบรรยากาศแค่ที่เดียวนะคะคุณยังมีอีกหลายที่ โอ้ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะ
หลายที่หลายจังหวัดเลยนะครับก็คึกคักมากเลยในช่วงนี้
โดยเฉพาะช่วงที่มันใกล้ใกล้ถึงวันที่จะเลขออกแล้วเนี่ยนะ